อ้าวบัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป

บัวลอยไปอยู่ที่ไหน
เคยรู้บ้างไหมโหน่งคิดคำหนึ่ง

บัวลอยไปไหนก่อน

อันนี้ข่าวจริงไม่ใช่ข่าวลือมั่วซั่ว
แกบอกเองตรงคุณผู้ชมค่ะ
วงการเพลงเพื่อชีวิตสั่นสะเทือนแน่นอน
ปีของวงคาราบาลหลังจากนี้จะไม่มีอีกแล้ว

วันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดแล้วก็จะเลิกวงเลยนะครับ

มันเป็นความจริงเพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว

ตอนนี้นั่งข้างๆผมก็สองคนนั่งเล่นแล้ว
แล้วก็อีกสองคนนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลนะครับ

มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องปลดปลดปล่อย
ยอมรับความจริงว่าเราแก่นะครับ

ถึงแก่ก็ยังเก๋าของจริง

นี่ก็คือเหตุผลแหละที่ว่าทำไมคาราบาลจะต้องยุบวงกันไป
ก็ต้องยอมรับว่าการเวลามันผ่านมานานแล้ว
สุขภาพร่างกายก็ไปกันตามเวลานะคุณผู้ชม

ไปร่วมโชว์ที่งาน สินเจริญของบอมสินเจริญ

บอกว่าถึงเวลาที่คาราบาลต้องยุบวงแล้ว
สาเหตุก็คือสมาชิกแต่ละคนพูดง่าย

นะฮะสามวันดีสี่วันไข้

อีกสองคนก็นอนอยู่โรงพยาบาลนะ

แอดบอกว่าต้องยอมรับความจริงเนาะเราอายุมากกันแล้วค่ะ
แต่ชอบคำนี้ค่ะคุณผู้ชมน้าบอกว่าถึงแก่แต่เรายังเก๋าอยู่
อันนี้เรื่อง ใช่แล้วน้าแอดก็บอกว่าวงเนี่ยนะจะยุติลงในปีหน้า
ก็คือนับตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะหยุดเล่นไปเลยนะฮะ
แล้วแต่ละคนเนี่ยก็แยกย้ายกันไปตามสะดวกของแต่ละบ้านแล้วกัน
ส่วนน้าแอดเนี่ยยังคงเขียนเพลงแต่งเพลงให้กับนักดนตรีรุ่นใหม่อยู่
ไม่ได้คิดจะวางมือเพราะว่าการแต่งเพลงมันคือชีวิตของน้าจริงค่ะ
เชื่อว่าการออกมาประกาศยุบวงคาราบาล
อาจจะช็อกหัวใจแฟนเพลงเพื่อชีวิตอยู่ไม่น้อยเหมือนกันเพราะว่าคาราบาลแน่นอน
เป็นวงดนตรีเพลงเพื่อชีวิตระดับตำนานของวงการเพลงไทยนะ
แล้วก็อยู่ยาวมาตั้งสี่สิบปีนี่สมัยน้าแอดหนุ่มโอ้โหอย่างเฟี้ยวอะ
ถึงแม้ว่าจะยุบวงไปแล้วนะแต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือผลงานที่เป็นอมตะของคาราบาว
ที่จะไม่เคยหายไปจากหัวใจแฟนเพลงแน่นอนค่ะ
ชอบเพลงคาราบาลเพลงไหนกันบ้างพิมพ์มาบอกกันได้นะ
ใช่ในนี้มี เอฟ ซี หลายคนเลยนะ

แดนดินไทยเรา จนเก่าเรามีแต่ของ
เพราะว่าติดตามวงคาราบาลมาตั้งแต่สมัยเขาเป็นยุคเทปคาเซ็ต
ยุคเทปเนี่ยมันยาวนานมากนะคุณ
แล้วก็คุณคอปเตอร์ก็บอกว่าอยู่มานานมากครับเสียดายเลยครับ